คุณผู้ชมคะเดี๋ยวมาดูเรื่องของแอมหน่อยละกันค่ะ
ความคืบหน้าเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง

คือทางด้านรองโจ๊กบอกว่าเดี๋ยวจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติม

ปรากฏว่าเมื่อวานแจ้งข้อหาเพิ่มเติมแล้วค่ะ

กับรองอ๊อฟที่บอกว่าเป็นอดีตสามีของแอมเนี่ยนะคะ

ใช่แล้วรองอ๊อฟเนี่ยโดนเรื่องอะไรรู้ไหม
คือจำกระเป๋าของก้อยได้ไหมคะ
คือรองอ๊อฟเอากระเป๋าของก้อยไป
แล้วไปซ่อนไว้หลังจากนั้นถึงค่อยส่ง
ส่งต่อส่งต่อมาจบที่เพื่อนสนิทแอมที่เพชรชบุรี
นี่แหละค่ะบ่ายสามโมงเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
ทางด้านรองอ๊อฟหรือว่าพันธุ์ตำรวจโทวิทูล
รังสิวุฒาภรณ์อดีตสามีของแอมเนี่ยก็ไปพบพนักงานสอบสวนเพื่อที่จะรับทราบ
หาทำลายหลักฐาน ทำทำลายพยานหลักฐานแล้วข้อหาที่โดนแจ้งเพิ่มเนี่ยคดีของก้อยอะค่ะ ที่เกิดเหตุที่บ้านโป่งราชบุรีเนี่ยเพราะว่าอะไรรองออฟเนี่ยแหละเป็นคนเอากระเป๋าของก้อยไปซ่อน หลังจากที่ก้อยเสียชีวิตนะฮะอืม
แล้วก็ส่งไปที่จังหวัดอื่น
มันก็มีการส่งไปที่หลายจังหวัดมาที่จังหวัดกาญจนบุรี
และสุดท้ายส่งไปที่แก้วแก้วเนี่ยเป็นเพื่อนของแอม
แล้วก็ส่งไปให้ที่คอนโดแก้วที่เพชรชบุรีตำรวจก็มีการคุมตัวรองออฟเนี่ย
ไปที่ห้องสอบสวนชั้นสามอาคารกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด
แล้วเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศนะเพราะสื่อพยายามถาม
ถามถึงรองออฟว่าโดนเชิญเข้าไปให้คุยกับแอม
ทันทะสถานเป็นยังไงเอากระเป๋าไปซ่อนไว้หรือเปล่า
ทำทำไมรองออฟจะตอบไหมและจะตอบว่าอะไรลองฟังดูค่ะ
นี่ค่ะหลังจากนั้นเนี่ยรองออฟก็ถูกนำตัวเข้าไปในห้องสอบสวนนะคะ
จะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมแล้วพอมีการแจ้งข้อกล่าวหา
อันนี้เป็นบรรยากาศที่ถ่ายมาตอนอยู่ในห้องสอบสวนนะคะ อืม
พอแจ้งข้อกล่าวหาเสร็จแล้วปั๊บก็ปล่อยตัวรองออฟกลับไป
เพราะว่ารองอ๊อฟเนี่ยก็ไม่ได้มีพฤติการหลบหนีอะไรแล้วก็มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งด้วย
เรื่องนี้ค่ะ รองโจ๊ก ทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกนะ บอกว่าที่มีการออกหมายจับเนี่ย
เนื่องจากว่าตำรวจไปเจอพยานหลักฐานว่าทางรองอ๊อฟส่งพัสดุไปที่บ้านแอมที่กาญจนบุรี
และจากการสอบสวนเนี่ยรองอ๊อฟก็ยังปฏิเสธอยู่นะคะ
ส่วนน้องสะพ้ายของแอมล่ะที่บอกว่าเป็นคนส่งกล่องพัสดุไปที่บ้านของแก้ว
อยู่ที่เพชรชบุรีอันนี้จากการสอบสวนอ้าวไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคุณผู้ชม
รวมถึงการสอบปากคำแม่ของแอมด้วยก็ปรากฏว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเหมือนกัน
จากตอนแรกข่าวออกมาไงบอกว่าน้องสะพ้ายของแอมส่งใช่ไหมล่ะ
ทีนี้ประเด็นที่แอมบอกว่ามีเพื่อนสนิทที่รู้กฎหมาย
เป็นคนแนะนำให้ส่งกล่องพัสดุไปที่บ้านของแก้ว อันเนี้ยรองโจ๊กบอกว่า
ไม่ได้มีพยานหลักฐานนะซึ่งถ้าเกิดจะแจ้งข้อกล่าวหาบุคคลนั้นไปเนี่ย
ศาลก็ไม่รับฟังอยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องดูเรื่องพยานหลักฐานเนี่ยเป็นหลักเลยนะคะ
ครับขณะที่อาจารย์ออสนะครับนำผลการตรวจสารเคมีที่ตรวจยึดได้
สองร้อยเก้าสิบหก รายการไปมอบให้ตำรวจที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดครับ
คือในจำนวนนี้พบว่ามีสายนายปะปนอยู่จำนวนหนึ่ง
ซึ่งเป็นสารสายนายสั่งซื้อมาแบบเฉพาะเจาะจง
ส่วนจะมีความเชื่อมโยงกับแอมหรือไม่นั้นต้องรอให้ชุดสืบสวนตรวจสอบครับ
ส่วนคำให้การของแอมที่อ้างว่าใช้สายนายผสมกับสารเสพติด
อาจารย์ออสเชื่อว่าผู้ต้องหาน่าจะเบี่ยงเบนประเด็นนะครับ
ให้ตัวเองพ้นผิดและเป็นการอ้างเพื่อต่อสู้คดี
คิดว่าน่าจะมีที่ปรึกษาที่มีความรู้อยู่ภายนอก
ให้พูดถึงเรื่องนี้ให้พูดแบบนี้
คุณผู้ชมครับตามหลักแล้วสารสายนายไม่สามารถใช้ผสมกับยาเสพติดได้
เนื่องจากเป็นยาพิษ และสายนายในคดีของแอม ค่ะ
ไม่สามารถนำมาเป็นสารตั้งต้นเพื่อผลิตสารเสพติดได้
เพราะหากกินไปเพียงสิบมิลลิกรัมก็ตายแล้วครับ
ตายแล้วครับ ยืนยันว่าแอมนะครับไม่สามารถนะครับผลิตยาเสพติดได้เองอย่างแน่นอน ค่ะ
ฉะนั้นที่ออกมาบอกว่าอะไรนะเอาสายนายให้กับก้อยไป
ไปผสมในยาเสพติดในเรื่องนี้เนี่ยคือทางก้อยเอง
ไม่ใช่ทางก้อยค่ะทางญาติของก้อยก็บอกเลยว่าก้อยไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แน่ใช่ไหม
พี่สาวของก้อยนี่แหละที่พี่น้ำแข็งบอกนะว่าไม่เชื่อ
เพราะว่าก้อยเองไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอยู่แล้ว
แล้วพี่สาวของก้อยก็บอกว่าถ้าก้อยไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดจริงๆนะ
พี่ระพีชำนาญเรือเขาจะไม่ให้เข้าแก๊งนะ
แก๊งเดียวกัน เขาอยู่แก๊งเดียวกันคุณผู้ชมฮะ
พี่สาวของก้อยชื่อว่าพี่ส้มแล้วกันเรียกว่าพี่ส้มนะ
ส้มบอกแล้วที่แอมมาอ้างว่าส่งสายนายไปให้ก้อย
ก้อยจะได้เอาไปผสมยาเสพติดเรื่องนี้ไม่จริงไม่จริง
แถมถามกลับไปยังแอมว่าแอม เธอเป็นคนแบบไหน
ถึงมาโยนความผิดให้กับคนตาย
ฟังเสียงพี่ส้มหน่อยครับ น้องส้มอะค่ะ เขาไม่เคยยุ่งเกี่ยวและเขาเกลียดเรื่องนี้มากเรื่องยาเสพติดเขาเกลียดมากค่ะอันนี้ส้มรับ
รองได้ แอมเนี่ยที่พูดเนี่ยโทษความผิดโยนความผิดให้คนตาย เพราะว่าคนตายเนี่ยเขาไม่สามารถลุกขึ้นมาพูดได้ แล้วทั้งนายแด้ทั้งก้อยที่ตายไปคือเขาโทษคนตาย นี่แหละครับ
ความจากฝั่งของพี่ส้มซึ่งเป็นพี่สาวของก้อยเลย
ส่วนพี่ระพีชำนาญเรือพี่ชายคนสนิทของก้อย
บอกว่าที่แอมพูดไปแบบนั้นเนี่ยมันเป็นเทคนิค
และวิธีการของคนโกหกคือจะโกหกอะไรยังไงก็แล้วแต่
แต่นิติวิทยาศาสตร์เรื่องนี้มันหนีไม่พ้น
การที่แอมไปบอกว่าเอาสายนาย มาผสมยาเสพติด
เรื่องนี้เป็นการพูดให้ร้ายทำลายความน่าเชื่อถือของก้อยซึ่งเป็นผู้เสียชีวิต

ที่แอมบอกว่าสารสายนายก็เอามาจากแด้และแด้ก็เสียชีวิตไปแล้ว
พี่ระพีบอกก็ไม่สามารถที่จะออกมาพูดได้อยู่แล้วไงเพราะแด้เสียชีวิตไปแล้ว
และที่บอกว่าใส่ถุงซิปล็อกให้ก้อยเอาไปใช้กับยาเสพติด
ถือเป็นการเบี่ยงประเด็นที่โง่มาก

เพราะว่าสารสายนายอยู่ที่ตัวแอมเอง

ผู้ต้องหาไม่สามารถจะมาโกหกนิติวิทยาศาสตร์ได้ครับ ค่ะ
ขณะเดียวกันตอนนี้ยังตามหาหลักฐานอีกชิ้นที่หายไปคือมือถือของก้อย
พี่ระพีก็ฝากด้วยนะใครพบเห็นแจ้งมาที่พี่ระพีด้วย
ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับทนายพัฒน์คุณผู้ชม
แม้ว่าทนายพัฒน์จะไม่ได้เป็นทนายความให้กับแอมแล้วนะ ค่ะ
แต่จำได้ไหมคุณผู้ชมทนายพัฒน์เคยพูดว่า
เลิกเป็นทนายให้แอมแล้วตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมา
มาเป็นทนายแทนแล้วเนี่ย อะยังไงคะ

ล่าสุดคุณผู้ชมทนายพัฒน์กลับไปเป็นทนายแอมใหม่แล้ว
ฮะเดี๋ยวนะ เคยเป็น ไม่เป็น ตอนนี้กลับมาเป็นแล้ว
นี่กลับมาเป็นแล้ว เราต้องเราฟังข่าวนี้แล้วเราต้องฟังกัน
วันต่อวันนะ ใช่ใช่ใช่ลืมตกไปวันไหนไม่ได้เลยนะ ใช่ ทนายพัฒน์บอก
ว่าไปสอบถามกับทนายชินคุบไทยกรแล้ว ฝั่งนั้นบอกว่าแค่ อืม
ไปให้คำปรึกษาให้คำปรึกษาเฉยๆ ยังไม่ได้รับเป็นทนาย อ่า
ความนะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยบอกปัดแอมไปไม่ขอรับทำคดีให้
แอมเพราะเรื่องมันเยอะแล้วแอมก็เซ็นหนังสือแต่งตั้งทนาย
ความแต่เพียงผู้เดียวของเธอก็คือ ทนายพัฒน์ ก็คือนาง
สาวธันนิชาเอกสุวรรณวัฒน์ครับ เท่ากับว่า ค่ะ แล้วใคร ใครใครที่จะแนะนำบอก
ว่าเอาสายนายไปทำสารเสพติดอะไรนะใครนะไม่รู้ใคร
ให้กับแอมอีกรอบหนึ่งส่วนที่เซ็นแต่งตั้งทนายชินคุปแอม
บอกว่าตอนนั้นพลั้งปากไปเผลอพูดไปเพราะว่าเป็นลายเซ็นของ
ทนายชินคุบมันคล้ายกับลายเซ็นของทนายพัฒน์ ก็เลยคิดว่า
เป็นทีมของทนายพัฒน์ แอมก็เลยแต่งตั้งไปอย่างนั้นอะ อ๋อ
ไปครับอืม ครับครับ อ่าก็งั้นแปลว่าอะไรอะที่บอกตอนแรกไม่ยุ่งเกี่ยว
แล้วอย่าลากเราลงต่ำ เออ ทำตามพี่ จูนนี้จูนจูน
ต้องจูนจูนจูนจูน ตอนนี้ทนายพัฒน์เท่ากับทนาย
แอมเหมือนเดิม ครับ